หลังจากที่อดีตครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามพร้อมกับนักเรียนนะครับ
ได้เข้าไปแจ้งความกล่าวหาผู้อำนวยการโรงเรียนว่าปฏิบัติหน้าที่ส่อทุจริต
รายงานยอดนักเรียนเกินจากความเป็นจริงไป หนึ่งร้อยสี่ คน
เชื่อว่าจะกระทบต่อการเบิกเงินอุดหนุนรายหัว
ในวันนี้นะครับเราจะไปดูงบประมาณของแต่ละส่วน
ที่ได้มีการจำแนกออกเป็น ห้า ส่วน
ว่ามีอะไรบ้างจากรายงานนี้ครับ
ระบุงบประมาณในการจัดการเรียนการสอน
หรือเงินอุดหนุนปีการศึกษา สองพัน
ทั้งสิ้นกว่า สี่หมื่นห้าสิบเก้า ล้านบาท
โดยจะถูกนำไปจำแนกออกเป็น ห้า ส่วน
คือค่าจัดการเรียนการสอนหรือเงินอุดหนุนรายหัว
ค่าหนังสือเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียน
ค่าอุปกรณ์การเรียนและค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
สำหรับค่าจัดการเรียนการสอนหรือเงินอุดหนุนรายหัวต่อปี
นักเรียนชั้นก่อนประถมศึกษาจะได้รับปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ชั้นประถมศึกษา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
มัธยมศึกษาตอนต้น สามพันห้าร้อย บาท
และมัธยมศึกษาตอนปลายได้รับเงินอุดหนุนคนละ สามพันแปดร้อย บาท
ขณะที่ค่าหนังสือเรียนแต่ละระดับชั้นจะได้รับไม่เท่ากัน
เริ่มต้นตั้งแต่ระดับอนุบาลได้รับ สองร้อย บาทต่อปี
ป หนึ่ง ได้ค่าหนังสือคนละ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท
ป สอง ได้รับ หกร้อยห้า บาท
ขณะที่ป หก แปดร้อยสิบแปด บาท
และหากเรียนชั้นม หก ก็จะได้รับเงินค่าหนังสือปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า บาท
ค่าอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นอย่างสมุดปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัศน์
หรือแม้แต่สีเทียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล

ประถมศึกษา สามร้อยเก้าสิบ บาท

และมปลายได้รับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนปีละ สี่ร้อยหกสิบ บาท
ค่าเครื่องแบบนักเรียนอาทิเสื้อกางเกงกระโปรง
ระดับก่อนประถมศึกษาหรืออนุบาลได้รับ สามร้อย บาท
ประถม สามร้อยหกสิบ บาท

และมปลาย ห้าร้อย บาท
นอกจากนี้ยังมีค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
อาทิกิจกรรมวิชาการลูกเสือเนธนารี
และทัศนศึกษาก็รวมในส่วนนี้
สำหรับงบประมาณกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน

ก่อนประถมศึกษาปีละ สี่ร้อยสามสิบ บาท
ปฐมศึกษา สี่ร้อยแปดสิบ บาท

และมปลาย เก้าร้อยห้าสิบ บาท

มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทุกคน
ได้รับการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล
จบการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ
โดยมีจำนวนนักเรียนที่ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่าย
ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งหมด

การจำแนกงบอุดหนุนเกิดขึ้นจากก่อนหน้านี้

ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม
รายงานข้อมูลนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพัน
ต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเท็จ
โดยการแจ้งจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสิบสี่ คน
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมีนักเรียนเพียงสามร้อยสิบคน

จะส่งผลกระทบต่อการจัดสรรงบประมาณ
ตามจำนวนที่รายงานเกินมากว่า หนึ่งร้อยสี่ คน
ล่าสุดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก
ได้แต่งตั้งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว

จะมีการเข้าไปตรวจสอบที่โรงเรียนต้นเรื่อง
ก่อนรายงานผลข้อเท็จจริงไปให้ทางสพทอีกครั้ง ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน